หมายกรณีสิบศพที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับแอมสายนาย

แล้ววันนี้ก็พาดหัวไม้ตัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
นี่ฮะกรอบดำตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
ออกหมายจับแอมเพิ่มนะฮะ
กรณีที่เกี่ยวข้องนะครับเหยื่อสายนายนะฮะ
และนอกจากนี้เนี่ยกองปราบบอกว่าระดมกำลังพิสูจน์ครับ
น่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ ราย โอนเงินให้แล้วก็ตายนะฮะ
คือคนที่มาผัวพันเกี่ยวข้องเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวพันในเรื่องเกี่ยวกับเงินทางใดทางหนึ่ง
ให้ยืมให้กู้อะไรแบบนี้นะฮะ
รวมไปถึงมันจะเชื่อมโยงกับระบบการชนะสูตรศพด้วย

เอาเริ่มจากกรณีของหมายจับก่อนก็แล้วกันครับ
หมายจับจากเหยื่อสิบศพนะฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดกรณีของแอมสายนาย
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นคำที่ทั้งสื่อแล้วก็หลายคนเนี่ย
เขาก็เรียกเธอแบบนี้กันไปแล้วนะครับ

ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็จะขอสู้คดี
แต่ตอนนี้อยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลางนะฮะ
อยู่ระหว่างการควบคุมตัวอยู่

ล่าสุดตำรวจสรุปยอดเหยื่อที่ถูกแอมเนี่ยวางยาเสียชีวิต
ตอนนี้ถ้านับแล้วเนี่ยมี สิบสี่ กรณี
กรณีแบ่งเป็นตายสิบสามแล้วก็รอดหนึ่ง
ที่รอดก็คือคุณปลาจำได้ใช่ไหมครับ
ที่เธอบอกว่ามีอาการแปลกแล้วก็โชคดีมีคนช่วยได้ทัน
ส่วนหลักฐานที่มียังไม่เชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่น
พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพครับ
รองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยผลชันสูตรศพเหยื่อ
คนก็คือคุณก้อยซึ่งพบว่าเสียชีวิตในพื้นที่
บ้านโป่งราชบุรีแล้วก็สารวัตรปูเสียชีวิต
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมพบว่าทั้งคู่เนี่ย
มีสารสายนายกระจายอยู่ในร่างกายในปริมาณ
ที่สามารถทำให้ตายได้ แต่ว่าใช้ลักษณะแบบ
ไหนยังไม่สามารถบ่งชี้ได้ชัดนะครับจาก
หมายจับแอม ทั้งหมด สิบเอ็ด หมายจากที่มีผู้ตาย
ทั้งหมดสิบคน เพิ่มเติมจากหมายเดิมออก
ข้อหาหลักๆที่แอมโดนแจ้งหมายจับเนี่ย
ก็จะเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ว่า
กรณีของคุณก้อยจะมีข้อหาเพิ่มก็คือลักทรัพย์ ดังนั้นเคสของ
คุณก้อยเนี่ยก็คือจะมีสองหมายจับนะฮะ มีลักทรัพย์เพิ่มเข้ามา
ด้วยสรุปกันหน่อยแล้วกันครับสิบเอ็ดหมายจับแต่ละเคสนั้นเป็นอย่าง
ไร กรณีของคุณก้อยครับซ้ายสุดของจอครับก็จะเห็นนะฮะมี
ข้อหารักทรัพย์ แล้วก็มีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเป็น
เหตุให้ถูกควบคุมตัวฝากขังในขณะนี้ นี่คือกรณีของคุณก้อย
ที่ชวนกันไปปล่อยปลา บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองที่ราชบุรีแล้ว
สุดท้ายคุณก้อยเสียชีวิต ถัดมาครับก็คือสารวัตรปู สารวัตร ค่ะ
ปูรวมไปถึงคุณฟ้า ตามมาด้วยนายสุรัตน์หรือว่าคุณบี แล้ว
ก็คุณกันนิกาหรือว่าคุณเอ๊ะ เหล่านี้นะครับก็จะ ตกเป็นเหยื่อ
ในกรณีของถูกฆ่าโดยแจ้งข้อหาแอมคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรอง
ไว้ก่อนนะฮะนี่คือสี่คนแถวบนส่วนสี่คนแถวล่างก็มีเจ๊น้อย
ผักมีครูตายมีผู้กองนุ้ยแล้วก็ครูออสเนี่ยนะฮะนี่ก็เช่น
เดียวกันครับเป็นเหยื่อที่แอมนั้นเข้ามาผัวพันเกี่ยวข้องแล้ว
ก็สุดท้ายแอมโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ใน
ขณะที่ข้อหาพยายามฆ่าครับก็คือกรณีของคุณปลาที่รอดตาย
มาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุป สิบเอ็ด หมายจับล่าสุดนะฮะ
ตำรวจบอกว่าอย่างนี้ครับ คาดว่าเหยื่อน่าจะมีมากกว่านี้และ
ทั้งหมดก็จะเกี่ยวพันกับการกู้ยืมเงินรับจำนำรถจำนำ
ที่ดินวงแชร์จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่ามีเหยื่อหลาย
คนที่ตายหลังจากโอนเงินให้กับแอมเพียงไม่กี่วัน อันนี้คือ
ความคืบหน้าล่าสุดทางคดีและเดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้า
เพิ่มเติมก็จะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ อืม อ้าวคุณผู้ชมคะยัง
อยู่กันที่เรื่องของแอมไซยาไนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือ
เมื่อวานนี้จริงเราก็นำเสนอข่าวไปแล้วว่าเหยื่อคนหนึ่ง
ค่ะคือจะใช้คำว่าเหยื่อได้ไหมนะเวลานี้ก็ได้ถ้าเกิด
สมมุติว่าภรรยาเขาตั้งข้อสงสัยว่าสามีของเขาอาจจะเป็น ครับ
หนึ่งในเหยื่อของแอมที่ถูกวางยา กบเขียงหมูชื่อนี้แล้ว
ภรรยาบอกว่าอาจจะใช่แน่ๆเพราะว่ามีการติดต่อพูดคุยมี
เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องประเด็นคือมันมีเรื่องที่เขา
บอกว่าเหมือนตัวสามีเอาจริงๆเคยมีความสัมพันธ์กับแอมมา
ด้วยนะคะอ้าวและสุดท้ายสามีของเธอตายค่ะตายจากยังไงทีนี้
คุณผู้ชมคะรายล่าสุดเนี่ยก็คือในกบเขาเป็นพ่อค้าเขียง
หมูซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ภรรยาของในกบออกมาเปิด
เผยว่าคือถ้าเกิดตามผลที่แพทย์เนี่ยระบุออกมาเขาเสียชีวิตเนี่ย
ด้วยอาการไตวายเฉียบพลันแต่เมียของในกบเชื่อแบบนี้ว่าถูก
แอมเนี่ยวางยาแน่นอนเพราะอะไรเพราะรู้จักกับแอมด้วยแล้วที่
สำคัญก่อนเสียชีวิตหนึ่งวันมีการออกไปทานข้าวไปทานอาหารแล้ว
ตัวสามีไปกินส้มตำที่ร้านอาหารหลังจากนั้นในกบกลับมามีอาการ
เจียนถ่ายท้องเสียชีวิตสภาพศพเนี่ยจะคล้ายกับหลายกรณีหลาย
ศพนะคือจะมีรอยเขียวช้ำปากดำเล็บดำแล้วมันมีความ
สัมพันธ์ที่ถูกเปิดเผยออกมาว่าเอ๊ะเหมือนกับกบจะมีความ
สัมพันธ์กับแอมหรือเปล่าก่อนที่จะไปคบกับแด้แต่ใดนั้น
คือทางด้านของคุณรุ้งซึ่งเป็นภรรยาของคุณกบก็บอกแบบนี้
ว่าตัวเธอเองเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้
ด้วยแล้วปล่อยเงินกู้กับแด้ซึ่งแด้เนี่ยเราก็รู้รู้กันอยู่
นะคะว่าคือแอมเขาก็ออกตัวว่านี่คือสามีของเขาแล้วเธอ
ก็ไปบอกกับครอบครัวของแด้ว่าเธอตั้งท้องลูกของแด้อยู่ด้วย
ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เธอก็ยังตั้งท้องอยู่แต่เดี๋ยวก็ต้อง
ไปตรวจสอบนะว่าตกลงแล้วเนี่ยเด็กเป็นลูกของใครทีนี้ทาง
ด้านของนางสาวรุ้งภรรยาก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าสามีอาจจะ
ถูกวางยาเพราะเรื่องของเงินกู้ไหมเหมือนกับหลายๆเคสที่
เห็นจากในข่าว แล้วเหยื่อรายอื่นๆล่ะ คือมันก็จะมีลักษณะแตก
ต่างกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะในลักษณะของการวางยาว่ามีการ
ให้กินแคปซูลมีการไปรับอาหารมามีการไปทานอาหารอย่างเมื่อ
วานนี้เราเสนอข่าวของคุณหนิมไปที่เหมือนกับแอมเนี่ยส่งยา
ลดความอ้วนไปให้เพราะเธอเนี่ยเพิ่งคลอดลูกจำได้ไหมแล้วตาย
อยู่ในห้องอยู่กับลูกอายุห้าขวบผู้ชายแล้วเป็นลูกผู้หญิง
อีกคนนึงที่เพิ่งคลอดอายุเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ส่วนทางด้านของแด้เอง ซึ่งที่ระบุว่าเป็นสามีของแอมก็มี
การกินยาบางอย่างที่บอกว่าเป็นยารักษาฤทธิ์สีดวงทวารซึ่งได้
รับมาจากแอม นางสาวฟ้าเองก็เสียชีวิตไปนะคะผลชันสูตรก็
ปรากฏว่าพบสารไซยาไนด์ทีนี้คุณผู้ชมคะในแต่ละคนที่
เสียชีวิตไปเนี่ยมันจะมีลักษณะว่าเหยื่อแต่ละรายพอไปตรวจสอบผ่า
ร่างกายดูแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของสารไซยาไนด์ในร่างกาย
เกือบทุกรายเลยเรื่องนี้น่าจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญหรือ
ไม่ที่ตำรวจต้องรวบรวมเอาไว้นะคะส่วนอีกคนนึงที่
เสียชีวิตด้วยเรื่องของข้าวมันไก่ก็คือสารวัตรปูเราก็
นำเสนอข่าวเรื่องของสารวัตรปูไปแล้วว่าเอ๊ะอาจจะมีการ
ปนเปื้อนลงไปหรือเปล่าเพราะมีการไปทำบุญกันด้วยที่
องค์พระปฐมนั่นเองอะทีนี้ประเด็นเรื่องของการผ่าชันสูตร
เขาบอกว่าตรงนี้นี่แหละมันจะเป็นหลักฐานสำคัญในการนำ
ไปสู่การออกหมายจับแอมล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เตรียมที่จะรื้อระบบการชันสูตรศพใหม่ด้วย จากเดิมที่ต้อง
ให้ตำรวจเนี่ยลงความเห็นในการผ่าชนสูตรต่อไปจะกลาย
เป็นให้แพทย์เป็นผู้ตัดสินใจ จะให้แพทย์ทำการผ่าชันสูตร
ทุกศพที่ไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ได้ แล้วก็จะไม่มีเรื่องของการเรียกค่าใช้จ่ายจากญาติผู้
ตายเพื่อสร้างความชัดเจนและจะเป็นการป้องกันเหตุหรือใน
การสืบหาต้นต่อจากการเสียชีวิตที่ลักษณะแบบผิดปกติหรือ
ญาติติดใจสงสัย อืม นี่เป็นบรรทัดฐานใหม่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้อง
รอดูนะฮะว่าการระบบชนะสูตรจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
หรือเปล่า สตุ้งสตังค์จะเพียงพอไหมแต่ว่าเมื่อสาธารณสุข ใช่เรื่องนี้อีกนี่แหละ
บอกว่าอาจจะต้องมีการปรับระบบรูปแบบต่างๆเนี่ยนะฮะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย
กรณีที่ตายแล้วแบบมีความสงสัยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับบรรดาครอบครัวของพี่น้อง
ประชาชนต่างๆด้วยนะฮะ ค่ะ ไปดูที่พยานหลักฐานตำรวจเองตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากถึงการหา
พยานหลักฐานต่างๆในเรื่องของคดีนี้คือล่าสุดเนี่ย
ตำรวจเขาส่งตู้เย็นของครูออสครูออสเนี่ยเสียชีวิตภายในบ้านพักนะคะ
ไปก่อนหน้านี้ตอนนี้นำตู้เย็นตู้นี้มาให้อาจารย์ออสตรวจหาว่าในตู้เย็นจะพบสารไซยาไนด์หรือไม่
ซึ่งครูซึ่งทางอาจารย์ออสมั่นใจว่าถ้ามีเนี่ยยังไงก็ต้องเจอ
ถ้ามียังไงก็ต้องเจออาจารย์ออสยืนยันแบบนี้
นี่เป็นภาพที่ตำรวจสภ.ดอนตูมนครปฐม ส่งหลักฐานเป็นตู้เย็นตู้นี้ค่ะ
ของครูออสหรือว่านางสาวสุผุดสดีสามบุมีอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งหนึ่งในวงแชร์มรณะที่เสียชีวิตในบ้านพัก
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หกห้า
ในสภาพศพน้ำลายฟูมปากแล้วก็จมูก

ซึ่งญาติเองก็คาดว่าจะถูกวางยา
ตู้เย็นตู้นี้ถูกนำมาให้นายวีรชัยพุทธวงศ
หรือว่าอาจารย์ออส อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี

ในฐานะผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจหาสารพิษไซยาไนด์
หรือสารเคมีที่เชื่อมโยงกับไซยาไนด์
เพื่อประกอบสำนวนคดีกับผู้ต้องหา
ตู้เย็นนี้อยู่ในห้องนอนของครูออสนะคะ
ซึ่งพ่อแม่ของครูออสยืนยันว่าตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิต
ไม่ได้ไปยุ่งกับตู้เย็นนี้เลย

ไปพบว่าตู้เย็นเนี่ยมีทั้งยา
แต่ว่ายาอะไรเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
มีคำถามว่าอ้าวแล้วผ่านมาตั้งห้าเดือนแล้วเนี่ย
จะเจอเหรอจะเจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเหรอ
เรื่องนี้อาจารย์ออสยืนยันนะคะ
ว่าถ้าหากในตู้เย็นเนี่ยมีสารไซยาไนด์เนี่ย
มั่นใจว่าเจออย่างแน่นอนตรวจเจอแน่นอน
เอาล่ะเรื่องนี้นะคะเป็นหลักฐานตู้เย็นที่ได้มาใหม่

ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจไปเอามาตรวจสอบ
นั่นก็คือเชฟโลเล็ตรุ่นแคปติว่าสีขาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ

รถคันนี้ทะเบียน ห้า กไก่มมหนึ่งหนึ่งสี่หก คันนี้ค่ะ

ที่ตำรวจสภเมืองอุดรธานีเนี่ย
ไปนำมาตรวจสอบเพิ่มเติม
เอารถคันนี้มาให้อาจารย์ออสตรวจสอบเพิ่มด้วยนะคะถามว่ารถคันนี้มาจากไหน
รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันต้องสงสัยที่มีบุคคลปริศนามารับแอมจากอุดรธานี
ในคืนวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่นายแด้
อดีตสามีของแอมเสียชีวิต ก็เอารถคันนี้มาตรวจหาสารไซยาไนด์เช่นเดียวกัน
อันนี้เป็นส่วนของพยานหลักฐานต่างๆนะคะที่ตำรวจเขาไปตรวจหาเพิ่มเติม
อะก็ว่ากันไปในส่วนของพยาน มาดูเรื่องของความเป็นอยู่สภาพของแอมไซยาไนด์กันบ้างดีกว่า
มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ด้วยหลังจากถูกนำตัวไปคุมขังอยู่ในทัณฑสถานหญิง นี่ช่วงแรกๆมีข่าวว่าเจ้าตัวเครียดนะ
ครับ มีการสอบถึงกับอาเจียนพุ่งออกมาเลยก็มีเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนำไปตรวจสอบดูแล้ว
เหมือนจะไม่มีปัญหาเรื่องความเครียดแล้วนะคะเพราะว่าได้รับการยืนยันจากทางด้านของผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลาง
นางสาวโสรยาฤทธิ์อารามนะคะก็บอกว่าแอมตอนนี้ ยังคงอยู่ในห้องกักโรค
เฝ้าสังเกตการณ์มาสามวันเนี่ยเอ๊ะเห็นว่ามีการปรับตัวได้ดี มีความมีความ friendly ดีอะ
พยายามชวนผู้ต้องขังคนอื่นๆในห้องเนี่ยพูดคุยไม่ได้ปลีกวิเวกไม่ได้เก็บตัวนะคะ
ไม่ได้มีเรื่องของอดูแล้วจะซึมเศร้าแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องของอาการซึมเศร้าหรือว่าการร้องไห้ฟูมฟายเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้
ถามว่าตั้งครรภ์สามเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้ตรวจชีพจรเด็กได้ดูไหมว่าเป็นอย่างไร
ชีพจรเด็กตอนนี้ปกติดีนะคะ แล้วก็ยังไม่มีญาติเปิดบิลออเดอร์ซื้ออาหาร
หรือว่าอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้อะไรแต่อย่างใดยังคงใช้อุปกรณ์รับประทานอาหารของราชทัณฑ์
มีการตระเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ อะอันนี้ก็เป็นเรื่องของแอมนะคะ
กับสภาพจิตใจที่อยู่ภายในห้องขัง ไปดูกันต่อกันที่ทนายกันบ้างค่ะ
ทางด้านของทนายความของแอมทนายธันนิชาเอกสุวรรณรัตน์
บอกความคืบหน้าของคดี เธอบอกว่าตอนนี้ยังจะคงเดินหน้าทำคดีให้กับแอมต่อไป
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเธอบอกว่าเธอรับผิดชอบ
คดีการเสียชีวิตของก้อยเพียงคดีเดียวส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ถูกว่าจ้าง
ถามหนักใจไหมเธอบอกเธอไม่หนักใจนะคะ ตอนนี้รู้ความบกพร่องของฝ่ายโจทก์แล้วด้วย
ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ตอนนี้นับถอยหลังรอเวลาเท่านั้นนะคะ
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะไปเยี่ยมแอมจะไปถามถ่ายว่าเป็นอย่างไรสบายดีไหม
แล้วจะบอกว่าให้อดทนอยู่ให้ได้เดี๋ยวข้างนอกเนี่ยทนายจะเคลียร์เอง